ความคืบหน้าในการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนเหนือ
หมอชิดสะพานใหม่คูคศตอนนี้ก็เริ่มก่อสร้างไปแล้ว
โดยเฉพาะมีการก่อสร้างเรื่องของอุโมงลอดแยกรัชโยธิน

ป้องกันเรื่องของการก่อสร้างทับซ้อนกันกับโครงสร้างของรถไฟฟ้านะครับ
พร้อมกันกับคุณพีรวัตร อัธนาคเลยครับ คุณผู้ชมครับ จุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้อีก สาม ปีข้างหน้า พร้อมจะให้บริการแล้วนะครับสำหรับรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือ หมอชิดสะพานใหม่คูคตครับ ตลอดเส้นทางรถไฟฟ้าสายนี้นะครับ จะเป็นทางยกระดับ
ระยะทางรวม สิบเก้า กิโลเมตร ก็เริ่มต่อมาจาก บี ที เอส หมอชิด ผ่านข้ามทางยกระดับดอนเมืองโทเวบริเวณ ห้า แยกลาดพร้าว ผ่านแยกรัชโยธินครับ
แยกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไปจนถึงแยกหลักสี่
แล้วเบี่ยงออกด้านขวาเลียบไปตามขอบอุโมงค์ลอดแยกหลักสี่

ไปจนถึงบริเวณสะพานใหม่หน้าตลาดยิ่งเจริญ
จากนั้นแนวเส้นทางจะเบี่ยงไปทางทิศตะวันออก
ข้ามคลองสองเข้าสู่บริเวณเกาะกลางของถนนลำลูกกา
และสิ้นสุดที่บริเวณคลองสองหรือสถานีคูคต
โดยตลอดเส้นทางมีทั้งหมด สิบหก สถานีครับ

สิ่งที่จำเป็นต้องเร่งแก้ไขก็คือ

รวมไปถึงการจราจรที่ติดขัดอย่างหนักนะครับ
หนึ่งในแนวทางการแก้ไขปัญหาก็คือ
การสร้างอุโมงค์ทางลอดแยกรัชโยธินครับ
และพื้นที่บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม
จุดนี้จะถูกเจาะเป็นอุโมงทางลอด
โดยใช้ระบบกำแพงพืชกันดินชนิดขุดหล่อในที่
โดยจะขุดลึกลงไปประมาณ สามสิบ เมตรครับ

ก็จะหล่อหลังคาอุโมงค์คอนกรีต
ติดตั้งแผ่นพื้นสำเร็จรูปที่ระดับถนน

แล้วคืนพื้นที่จราจรกลางสี่แยกรัชโยธิน
ก่อสร้างผนังพื้นและหลังคาอุโมงส่วนที่เหลือ
คาดว่าการก่อสร้างจุดนี้จะใช้เวลาประมาณ สี่ เดือนนะครับ
จากนั้นก็จะขุดทางลอดบริเวณหน้าศาลอาญา
เข้ามาเป็นระยะทาง ห้าร้อยแปดสิบ เมตร
และจากบริเวณหน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่

คาดว่าจะก่อสร้างอุโมงทางลอดแยกรัชโยธินแล้วเสร็จ
และเปิดใช้การได้ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพัน
โดยอุโมงทางลอดนี้มีความยาว หนึ่งพันแปดสิบห้า เมตร
ลึก เจ็ดเมตรห้าสิบเซนติเมตร
กว้าง สิบหก เมตร แปดสิบ เซนติเมตร
และมี สี่ ช่องจราจรนะครับ

ก็จะมีการก่อสร้างสะพานข้ามแยก
ตามแนวเส้นทางรถไฟฟ้าไปพร้อมกัน
เริ่มตั้งแต่แยกรัชโยธินฝั่งถนนพหลโยธิน
แยกเกษตรและแยกเสนานิคม
โดยจะก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้า
เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรที่ติดขัดด้วยครับ

และพร้อมให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ

ว่าน่าจะมีจำนวนผู้ใช้บริการ
มากกว่า ห้าหมื่น คนต่อชั่วโมงต่อเที่ยวครับ
อดใจรอกันอีกสักพักใหญ่นะครับ

รถก็จะไม่ติดแล้วก็เดินทางกันอย่างสะดวกสบายมากขึ้น
สำหรับเส้นทางหมอชิดสะพานใหม่ไปถึงคูคศนะครับ